ครอบครัวเขาไม่ไหวแล้วค่ะคุณตำรวจ

ก็เรื่องนี้เนี่ยพี่ชายเนี่ยเสพยาจนหลอนนะ

แล้วมาฟันน้องชายน้องชายพิการทางสมองด้วยค่ะ

ไปทำอะไรกับรถกระบะไปทุบรถกระบะ

เอามือมือรับมีดนะฮะ

เลือดเนี่ยดูสิเต็มมือไปหมดเลยนะคะ

นายยูซุปพานอิสลาม

ซึ่งก็เป็นผู้พิการทางสมอง

เกิดขึ้นที่บ้านเลยค่ะบ้านที่ซอยประชาอุทิศหกสิบเก้า

มีแผลทั้งสองข้างเป็นแผลลึกเลย

เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวไปโรงพยาบาลนะคะ

แล้วปรากฏว่าพี่ชายผมชื่อสมบัติ

คลั่งจากฤทธิยาเสพติดนี่แหละคว้ามีดมาแล้วก็
ฟันผมทีนี้พี่สาว

ได้ยินเสียงฝั่งตัว
ผู้ก่อเหตุเอามีดมาฟันประตูก่อน

แล้วยังเอาน้ำมันเบนซินไปราดรถมอเตอร์ไซค์

โอ้โหแล้วเที่ยวทะเลาะกับคนอื่นไปทั่วเลยค่ะ

พอทำร้ายน้องแล้วเนี่ยยังมีการขู่ด้วยค่ะ
ขู่อาฆาตจะฆ่าคนในบ้าน

มันเอามีดฟันฟันประตูก่อนตอนหลังมัน

เรื่องอะไรเล่นยาเพี้ยนยาแล้วก็ทะเลาะ
ทั่วเลยก่อเหตุบ่อยสามสี่วัน

ผู้ก่อเหตุเป็นน้องชายค่ะอาฆาต

แล้วทางฝั่งลูกชายของนายสมบัติ

คือบอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นผมอยู่ที่บ้านอยู่ข้างบน
ได้ยินเสียงโวยวายผมก็รีบวิ่งมาดู
แล้วเห็นว่าอาเนี่ยเลือดออกที่มือ
พ่อล่ะพ่ออยู่ที่ไหนพ่ออยู่หน้าบ้าน
เหมือนกับพ่อพยายามจะดันประตูเข้ามา

เป็นมาสองสามวันที่ผ่านมาลูกชายบอก

คือแต่ก่อนก็เคยเป็นนะในอดีตนะฮะ
แต่ตอนหลังก็เลิกแล้วก็รักษาเลิกยาไปช่วงหนึ่ง

แล้วคุณคิดดูสิที่บอกว่าเป็นหนักเป็นหนักขนาดไหน
หนักขนาดที่ว่าแม่ไม่อยู่ด้วยแล้ว
พ่อเคยคุ้มคลั่งจนมาทำร้ายแม่

แล้วลูกชายบอกว่าตอนนี้ผมกลัวมากนะ
ต่อให้ผมเป็นลูกแท้ของพ่อก็เถอะ
แรกมันจะเป็นอาการที่แบบว่าหล่อนก่อนหล่อนเสร็จ

แล้วพอมาสองสามวันหรือว่าอาทิตย์ประมาณอาทิตย์นี้
เริ่มมีการแบบทำร้ายร่างกายแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนตอนหนูอยู่ปสี่

เพราะว่าถ้าไม่จับก็คือพวกหนูอยู่ไม่ได้เลย
หนูว่าต้องหนีไปนอนบ้านเพื่อนแบบยี่สิบสามสิบวัน
คือหนูไม่สามารถอยู่บ้านตัวเองได้เลยเพราะหนูกลัว
แล้วคือหนูเองก็มีภาวะที่แบบค่อนข้างที่จะซึมเศร้า
เพราะหนูแบบไม่ได้อยู่กับแม่แล้วพ่อก็เป็นอย่างนี้อีก
หนูก็เลยแบบอยู่ไม่ได้จริงต้องให้ตำรวจจับ
นี่ไงลูกบอกว่าอยู่ไม่ได้จริง
แล้วเจอแบบนี้ประกอบกับอาจจะมีภาวะซึมเศร้าด้วย

ตำรวจก็ให้ผู้เสียหายทั้งหมดไปแจ้งความที่สนทุ่งครู